เคยไปร้านอาหารหรือว่าไปซื้อของแล้วแบบ
มันเป็นเศษสตังค์ไหมคะราคาที่คุณโดน

ใช่บาทเป็นบาทนึงเพราะว่าไม่รู้ว่าศูนย์จุดหนึ่ง
สองถามว่าถ้าเราไม่ได้โอนเงินมันจะทอนกันยังไง ใช่ไหม อ่าใช่
แต่ร้านค้าไปปัดขึ้นไปอย่างนี้คือมันเป็นเรื่องที่ปรากฏในโลกออนไลน์ค่ะ
หลังจากมีร้านค้าเนี่ยคิดราคาค่าอาหารโดยปัดเศษสตางค์ขึ้นมาเป็นหนึ่งบาท

ทีนี้รองอธิบดีกรมการค้าภายในเขาออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่สายตรวจเรียกว่าเข้มงวดเลย
จากการตรวจสอบปรากฏว่าทางร้านเนี่ยค่ะมีการปัดเศษสตางค์ขึ้นจาก ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาท
ให้เต็มให้มันเป็นหนึ่งบาทเลยศูนย์จุดหนึ่งสองสตางค์อย่างนี้ค่ะ
เป็นจำนวนเต็มบาทอันนี้เรียกว่าเป็นการฝ่าฝืนประกาศคณะกรรมการกลางนะคะ
มีโทษเปรียบเทียบปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
โดนปรับนะคะอันนี้เขาสั่งฟันออกมาชัดเจนนะคุณทำไม่ได้นะอยู่ดีคุณจะไปปัดเศษเขาขึ้นเป็นบาทเต็มอย่างเงี้ย
ไม่ได้ แล้วก็เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการเนี่ยปฏิบัติตามอย่างถูกต้องโดยไม่ปัดเศษเงิน
แล้วทำไงอะ แสดง ปัดลงเหรอไม่ให้ปัดขึ้น ก็ปัดลงแล้วกันถ้าปัดขึ้นไหม
หรือยังไงถ้าอย่างนั้นการโอนด้วย ถ้าโอนเนี่ยปกติเวลาถ้าสมมติเราโอนมีเศษสตางค์อย่างนี้เราก็กดเป็นเศษสตางค์ตามนั้น
มันก็ยังไม่มีปัญหา ถูกเราก็เขียนตามนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าสแกนมันจะขึ้นมาเป็นเศษสตังค์เลย
ต้องไหมล่ะแต่ปัญหาคือร้าน ถ้าจ่ายเงินสดแล้วยังไงอะไรอย่างนี้

ภาษีเพิ่มใช่ไหมล่ะ ใช่มันจะมีแบบศูนย์
ภาษีน้ำตาลขึ้น อ่าขึ้นแล้วน้ำตาล
ดังนั้นตอนนี้ก็คือเอาง่ายคือถ้าเกิดว่าร้านค้ามีการปัดขึ้นอันนี้คุณถูกปรับนะคะ
เทียบปรับแน่นอนกรณีที่คุณไม่ติดป้ายแสดงราคาอันนี้ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
กรณีที่คุณฉวยโอกาสจำหน่ายสินค้าราคาสูงเกินมาตรฐานอันนี้ก็ถูกปรับนะคะ
ปรับแล้วก็จำคุกด้วยระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
นี่กรมการค้าภายในสั่งฟันมาเรียบร้อยสำหรับเรื่องนี้
แต่ก็ว่าไม่ได้สมมุติถ้าเกิดไปเจอแบบว่าลูกค้า ศูนย์จุดหนึ่งสอง ครับ ทำไง
สักห้าพันก็ได้ห้าพันบาทนะ ห้าพันรายต่อปี มันก็ได้ห้าพันบาท เขาจ่ายเงินสด ใช่ไหม นะ

นึกออกไหมเขาบอกว่าการซื้อขายของออนไลน์มันก็เหมือนดาบสองคม

ว่าตอนนี้คนที่เสียหายมากที่สุด

แล้วแบบว่าถึงเวลาได้ไม่ตรงปก
แล้วคำถามว่าเราจะไปเอาเราจะเอาผิดกับใคร

มันไม่ใช่เวลาที่ได้แต่ทำใจไง อืมใช่ ไม่ตรงปกก็เรื่องนึงนะบางคนขายของเสร็จจ่ายเงินไปปุ๊บของไม่
ส่งก็มีอ่าเนี่ยไม่รู้จะไปร้อง
กับใครดีเพราะร้านค้าต่างในนั้นเราก็ไม่ได้รู้จัก ก็เดี๋ยวจะมีสคบเขาก็จะบอกว่าต่อไปจะมีคณะกรรมการอย. จะแบบ
จะต้องแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะตอนนี้ประชาชนเดือดร้อน
ถูกต้องแบบเวลาเพราะทุกคนซื้อของออนไลน์หมดอะมันหมดยุคที่เราไปเดินซื้อของจับของแล้วอะ

คุณผู้ชมหลายคนโดนกันหมดนะบอกบางทีไปจ่ายค่าโทรศัพท์ก็ปัดขึ้นนะ

อ่า ถ้าเกิดคิดง่ายถ้าเกิดเป็นสมมุติ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็ปัดเป็น ยี่สิบห้า สตางค์ ได้ไหม ก็ปรับขึ้นตลอด
ขึ้นมาให้เป็นยี่สิบห้าสตางค์เผื่อจะได้ทอนได้อย่างนี้
เพราะมันเหมือนเพราะยังมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ยังมีอยู่ไงฮะ
โอเค ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา